ไปต่อกันที่นักแสดงสาวคนนี้ยายาอุรัสยา
จะแต่งด้วย ไม่ใช่ค่ะคุณ สิบแปด

ซึ่งเธอบอกเลยนะคะว่ายังไร้แพลนไปฉลองที่ไหน
เพราะว่าติดงานแหมแฟนคลับก็น่าเสียดายกันไป

ว่าเธอเนี่ยจะมีโอกาสได้ของขวัญจากพี่ชายคนสนิทอย่างณเดชน์หรือเปล่า
บอกอันนี้ก็ไม่ได้แอบลุ้นนะคะ
เดือนมีนาคมนี้ถือเป็นเดือนพิเศษของนางเอกสาวยายาอุรัสยา
ที่มีวันคล้ายวันเกิด สิบแปด มีนาคม
โดยเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ยังไม่มีแพลนไปทำบุญ
เนื่องจากคิวงานค่อนข้างแน่นอาจจะเลื่อนเป็นเดือนเมษายนแทนค่ะ
ขณะที่งานแฟนมิติ้งกับแฟนคลับที่ถูกเลื่อนมาตลอด
นางเอกสาวรับว่าอาจจะขอไปจัดช่วงปลายปีที่ค่ายทหาร
เพราะชอบกิจกรรมแบบลุยสนุกสนาน
ยายาเผยแบบเขินว่าไม่คิดลุ้นของขวั

เพราะเธอก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วค่ะ
ยังไม่มีแพลนอะไรเลยค่ะเพราะว่าเดือนนี้แน่นมาก
ทำงานทุกวันค่ะตอนนี้คือคิวแน่นเลย

แต่ว่าปีนี้ อาจจะ
ท้ายปีค่ะมีแพลนว่าอยากไปค่ายทหารอะไรอย่างนี้ค่ะ

ของขวัญนะครับแอบลุ้นไหมฮะวันเกิดใกล้จะถึงแล้ว ไม่ค่ะตอนนี้มี

แล้ว ไม่ค่ะ